เกี่ยวกับเรื่องของการไปทำอนาจารย์

โพสต์คลิปผู้ชายอายุสี่สิบปีจับก้นของเธอ

เรื่องราวนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์
สำหรับผู้หญิงที่ใช้รถเมย์ในตอนกลางคืนนะคะ
ระหว่างที่เธอขึ้นรถเมย์สายสอง
จากเอสพนาทรัชดาจะไปมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
ถูกชายโรคจิตจับก้นค่ะ
ระบุว่าเจอชายโรคจิตจับ

บอกหลายครั้งแล้วมีลักษณะบีบด้วย
เธอไม่รู้ตัวเนื่องจากตอนนั้นยังมึน
ยอมรับว่าเธอดื่มสุรามาเหมือนกันนะ
แต่พอรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ
ชายคนดังกล่าวลุกไปนั่งเบาะข้างหน้าเลย

ไปทำกับแฟนกระเป๋ารถเมย์
ทำให้หญิงสาวคนในคลิปโวยวาย
แล้วก็ตบชายคนนี้จะได้ยินเสียงดังพาดเลยนะ

จากนั้นล็อกตัวแล้วก็ไล่ลงจากรถไปเลยนะคะ

เธอโพสต์คลิปนี้เพื่อต้องการเตือนภัยสาว
ต้องการขึ้นรถเมย์คนเดียวช่วงกลางคืนนะ

สังเกตพฤติกรรมรอบข้างให้ดี
ถ้ามีอะไรผิดปกติแจ้งคนขับรถเมย์ทันที
หรือว่าแอบส่งซิกคนข้างก็ได้นะคะ

มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ

ชอบขึ้นรถเมย์สายต่าง
แล้วก็ไปก่อเหตุลวนลามผู้หญิงที่มาคนเดียว
โดยพอถูกจับได้ผู้ชายนี้ก็จะผู้ชายคนนี้จะอาศัยช่วงชุลมุน

คอมเมนต์มาบอกด้วยนะบอกว่าผู้ชายคนนี้คล้ายกับชายที่
เคยลวนลามสาวประเภทสองบนรถเมษายห้าสอง
คนนี้เคยถูกตำรวจสอนอบางเขนจับกลุ่มแล้ว
ก็ดำเนินคดีมาแล้วด้วยเมื่อหลายเดือนก่อนนะคะ
แล้วก็แชร์กันต่อไปด้วยภัยสังคมค่ะ